คุณผู้ชมฮะกระแสอเจ้ายังคงแรงแรงอย่างต่อเนื่องนะฮะ

ก็เป็นเรื่องของนายกมตรีสั่งให้ท่อง
จินดามณีให้คณะรัฐมนตรีท่อง

เมื่อเช้านายมตรีก็พูดถึงเรื่องของการแต่งกายชุดไทยด้วยนะ
บอกว่าเราตามกระแสได้แต่งกายชุดไทยแต่งกายชุดไทยเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ
แต่อย่าให้ฟุ่มเฟื่อยเอาให้พอเหมาะพอเจาะนะครับ
ขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็เตรียมหาบรือมาตรการช่วงสงกราน
ถึงการช่วยเหลือผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลด้วยนะครับ
ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะ
นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเขียนข้อความอวยพร

ให้มีความสุขความเจริญในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยนะคะ
กระทรวงวัฒนธรรมก็ได้นำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรี
เพื่อประชาสัมพันธ์และลนลงกิจกรรมวันสงกรานต์ค่ะ

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้ร่วมประชาสัมพันธ์รณรงค์ประเพณีสงกรานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ภายใต้ชื่อสงกรานวิถีไทยใช้น้ำคุ้มค่าชีวาปลอดภัยค่ะ
พร้อมกับเขียนข้อความอวยพรเนื่องในวันปีใหม่ไทย
โดยก็ขอให้คนไทยทุกคนค่ะประสบความสำเร็จใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
พร้อมกันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรียังได้ฝากกับประชาชนที่แต่งชุดไทยค่ะ
จะต้องแต่งอย่างพอดีไม่เกินตัวไม่สิ้นเปลืองค่ะ
และก็ได้ฝากให้กับกระทรวงวัฒนธรรมนะคะไปหารือกับผู้จัดทำละคร
และผู้ประกอบการค่ะเพื่อที่จะสร้างละครที่สร้างสรรค์
แต่ความอิจฉาริสยาหรือสร้างความขัดแย้งเกิดขึ้นในสังคมค่ะ
เพียงแต่อยากให้รัฐมนตรีทุกคนใส่ใจและตั้งใจอ่านหนังสือของไทยเท่านั้นค่ะ
ศิลปะแห่ง เอาง่ายๆโชชอนเนี่ยของเกาหลีเนี่ยเล่าความเป็นมาของของ ศิลปะของเขาในการปั้นถ้วยชามอะไรเหล่านี้แล้วก็เล่าเป็นเรื่องเป็นสองพวกสองฝ่ายมีเหมือนกันมีจะจะคนดีคนไม่ดี ใช่ไหม แล้วก็นำไปสู่การว่าเออมันมาได้ยังไงไอ้ไอ้เครื่องปั้นเหล่านี้
ส่วนวาระที่จะประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะที่ประชุมจะพิจารณามาตรการในการช่วยเหลือผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลค่ะ
หลังจากที่นายวิษณุเครืองามได้หารือร่วมกับกสทช และผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลก่อนหน้านี้ค่ะ โดยข้อเสนอนะคะจะมีการพักชำระหนี้เป็นเวลา สาม ปี รวมถึงให้จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยตามอัตรานโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยได้ทำหนัง
สือไปยังผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลอย่างเป็นทางการค่ะ ผู้ประกอบการจะต้องยื่นข้อขอใช้สิทธิ์ภายใน สามสิบ วันกับกสทช ค่ะ
รวมถึงในวันนี้นะคะที่ประชุมจะหารือเพื่อหามาตรการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา
รวมถึงไปท่องเที่ยวในเทศกาลวันสงกรานที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ
ส่วนประเด็นการขาดแคลนวัคซีนพิสุนัขบ้าในส่วนท้องถิ่นต่างๆนะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัยบอกว่าไม่เป็นห่วงในเรื่องนี้ค่ะ
เพราะว่ากรมประสุทธิ์ได้มีการดูแลเรื่องนี้ค่ะ
รวมถึงไม่ได้มีการรับรายงานมานะคะ
เกี่ยวกับวัคซีนปลอมที่มีการแพร่ระบาดในส่วนท้องถิ่นต่างค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ